คุณผู้ชมเหนื่อยเลยค่ะไม่ใช่เหนื่อยที่ใส่หน้ากากอ่านข่าวนะ
แต่ทั้งตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองเหนื่อยที่ต้องไล่จับกลุ่ม
ผู้ชายคนนี้นะเขาเคยโดนจับคดีเสพยาเสพติด
พอพ้นโทษออกมาแล้วปั๊บอัพเวลค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เป็นพ่อค้ายาเสพติด
ไปดูการจับกลุ่มกันหน่อยค่ะ
ครับข้างหน้าซ้ายมือ พุ่งพุ่ง ต่อไว้ต่อไว้

เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในการจับกลุ่มนี้เลยนะคะ
เหมือนเราอยู่ในปฏิบัติการด้วยนะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย

เสรภูมิเจ้าหน้าที่ตำรวจสพโพทองที่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะ
ตามเข้าไปแล้วก็ไปรวบตัวนายวิเชียนแก้วพันจันทร์
อายุสี่สิบแปดปีเป็นพ่อค้ายา
นี่เขาไปบุกล้อมนะในกระท่อมสวนยางพารา
ทางทิศเหนือของบ้านหวายอยู่ที่อำเภอเสรภูมิ
ซึ่งกระท่อมนี้นายวิเชียนพ่อค้ายาอยู่ในนี้
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่แสดงตัวจับกลุ่มนายวิเชียนเขาก็วิ่งหนี

ภาพมันก็จะแบบกล้องที่ติดอยู่เนี่ยนะของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะ

บางทีก็ชัดบ้างบางทีก็ไม่ชัดบ้าง
แต่เห็นว่าเขาหนีเข้าไปในป่าอ้อย
เจ้าหน้าที่ก็วิ่งไปไล่ตามจนไปตะคุบตัวได้ค่ะ
แล้วเจอยาบ้านะตกอยู่ใกล้กับจุดที่จับกลุ่มประมาณสองเมตร
เจอยาบ้าอยู่บนตู้เย็นในกระท่อมด้วย
เอามานับรวมกันนับรวมกันได้เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดเมตรค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งตัวพ่อค้ายาคนนี้เขายอมรับนะ
ว่าก่อนหน้าผมเคยโดนจับคดีเสพยาบ้าแล้วก็ติดคุกไป
พอออกจากคุกมาประมาณปีนึง จากที่เสพอย่างเดียว
ตอนนี้มาขายด้วยขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละ
ตังค์ที่ได้มาเนี่ยก็เอาไปเที่ยวเอาไปใช้จ่ายเอาไปเล่นการพนัน
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพโพทองต้องดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาเสพและมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ